คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่อุดรธานีเนี่ยค่ะมาร้องเรียนกับทีมข่าวของเราว่า
มีคนในชุมชนไปก่อเหตุขโมยต้นกัญชาจากบ้านหลังหนึ่ง
ทีนี้เขาก็ยอมรับแล้วแหละว่าเขาขโมยว่าเขาก่อเหตุลักษัพเนอะ
แต่กลายเป็นว่าคนที่ไปขโมยเนี่ยถูกทำร้าย เจ้าของต้นกัญชาเหมือนกับไปรุมทำร้ายเขาอะค่ะ
ถึงขั้นเขาเสียชีวิตเลยนะคะ คือญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ก็ยอมรับแล้วว่าเนี่ยไปก่อเหตุลักษัพจริงไปขโมยต้นกัญชาจริง
แต่ถึงขั้นต้องทำร้ายกันจนตายเลยเหรอ
ทีมข่าวของเราได้คลิปเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด
นี่ค่ะบ้านที่ถูกเข้าไปขโมยต้นกัญชา
ก็เห็นชัดแหละว่าผู้ชายคนนี้วัยกลางคนนะคะ
ไปขโมยต้นกัญชาของบ้านหลังนี้จริง

แต่คำถามคือมันถึงขั้นต้องทำร้ายเขาจนตายหรือเปล่า
พอได้รับเรื่องร้องเรียนมาแบบนี้นะคะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปตามเรื่องให้
ไปที่บ้านพรเจริญอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
บ้านของนายคำดีอรัญญศรอายุสี่สิบเก้าปีก็คือผู้เสียชีวิตนะคะ
เข้าไปขโมยกัญชาที่บ้านหลังนึง
เจ้าของบ้านทำร้ายจนตายเลย
ญาติของนายคำดีผู้เสียชีวิตเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
คือเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะมันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มคืน
ที่สิบห้าพฤศจิกายนนายคำดีเข้าไปขโมยต้นกัญชาจริง อยู่ด้านข้างของบ้านหลังนึงก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดของบ้านนั้นนั่นแหละ เจ้าของบ้านจับได้ ครับ อ่า
เอาตัวไปกระทืบเลยกระทืบหลายครั้งเลย

เอาไม้เอาจอบทุบเข้าที่หน้าของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตเขาพยายามจะคลานออกมานอกบ้าน
เจ้าของบ้านกระทืบซ้ำจนแน่นิ่งไปเลย

ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาระงับเหตุ
ควบคุมตัวเจ้าของบ้านไปโรงพักสถานีตำรวจภูทรวังสามหมอนะคะ
แต่ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ตำรวจไม่เห็นดำเนินคดีเลยอะ
ตำรวจไม่ดำเนินคดีเจ้าของบ้านที่ทำร้ายร่างกาย

คือตำรวจเนี่ยบอกว่า
ก็ดำเนินคดีในลักษณะเป็นการแบบทะเลาะวิวาทอะไรแบบเนี้ย
คือสุดท้ายเนี่ยนะคะมีการ
ปล่อยตัวผู้ก่อเหตุไป

ในลักษณะของการลักทรัพย์ปรับไปห้าร้อย

มารักษาตัวที่บ้านอีกสักพักนึง

ส่งโรงพยาบาล ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
รักษาตัวอยู่ สามสี่ วัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยกลับมาบ้านเริ่มกินข้าวไม่ได้

แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งธันวาคม

คือญาติของผู้เสียชีวิตอีกคนนึงบอกว่า
ระหว่างที่ผู้เสียชีวิตรักษาตัว

เจ้าของต้นกัญชาจะฟ้องที่ไปขโมยต้นกัญชา

โอ้โหมันแค่เรื่องของการลักทรัพย์อะ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงตำรวจเองก็ควรจะไปดำเนินคดีฝั่งเจ้าของบ้าน
เจ้าของต้นกัญชาที่มาทำร้ายร่างกายเขาจนตายด้วยไหม
เดี๋ยวลองฟังเสียงญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซี่สหันก็ได้เอ้ยโอ้ยเอ้ยหอนมาอี
มันก็เลยเห็นกวดแป้งตั้งอยู่หันมันก็เลยว่า
เอ้ยเอาแป้งมาท่าเฮ้ยอีแน่
เราไปแบบเทไปแบบ
ไปน้ำมูนี่ล่ะถ้าไปแล้วสักพักนึงพอท่า

พี่ถามน้องเราจะเอายังไงกัน
เอาในเมื่อเราผิดตำรวจก็บอกว่าเราผิด

ก็ไม่รู้ทำไมหมูหมากาไก่มันตายเขายังแจ้งจับ

สรุปแล้วก็คือเราไม่มีสิทธิ์ตรงเราเป็นขี้ขโมย

นี่ค่ะก็คือญาติของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตประมาณกิโลนึง

ก็พยายามที่จะตะโกนหาคนในบ้านนะคะ

แต่ไม่มีใครเปิดประตูออกมาไม่มีใครตอบรับด้วย
รอบบ้านมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ค่ะ
ข้างบ้านก็มีต้นกัญชานะคะ

คุณผู้ชมคะสักพักแฟนสาวของเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของต้นกัญชากลับมาบ้านพอดี

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวเห็นไปอะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียชีวิตไปขโมยต้นกัญชาจริงนะ
แต่เขาไม่ได้ขโมยครั้งแรกนะ

แต่ยังขโมยขโมยอยู่นั่น

แฟนของเธอก็วิ่งตามผู้เสียชีวิตไป

ข้อมูลอีกอีกฝั่งนึงเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตล้มเอง

เดี๋ยวลองฟังเสียงแฟนสาวของเจ้าของบ้าน
ครั้งที่สี่ที่จับได้เองน่ะหมาเห่า
แต่มันยังไม่ดึกสี่ทุ่มสี่ทุ่มนิดนี่แหละค่ะ

ก็เห็นกำลังหักอยู่

ก็บอกว่าแกไม่ได้ทำแกไม่ได้ทำก็แค่ผลักให้ล้ม
เพราะว่าคนมันป่วยอยู่แล้วค่ะค่ะคนมันป่วยอยู่แล้ว
แกก็บอกอยู่วันนั้นว่าแกป่วยอยู่แล้วเขากินขาไม่ไม่คนที่เจ็บ
คนที่ตายค่ะแกบอกว่าแกป่วยอยู่แล้ว อืมข้อมูลก็เลยไม่ตรงกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราก็เลยพาญาติของผู้เสียชีวิตไปขอความเป็นธรรม
กับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีนะคะ
ทีนี้ค่ะก็พอได้ฟังข้อมูลแล้วเนี่ย
ก็เลยมีการสั่งการต่อไปให้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังสามหมอ
นำตัวผู้ก่อเหตุมาแจ้งข้อกล่าวหาภายในวันนี้
ผู้ก่อเหตุก็หมายถึงเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของต้นกัญชาค่ะ
มันเป็นความผิดในลักษณะของการทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทางผู้เสียชีวิต
จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายให้ค่ะ